ท่านผู้ชมครับตามเรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้าเพิ่มเติมกันหน่อยนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับการระบาดรอบใหม่ในครั้งนี้เนี่ย
มันก็มีจุดกลางจุดสาเหตุมาจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
นอกจากเรื่องของการเข้าแดนผ่านทางช่องทางทางธรรมชาติเข้ามาของแรงงานต่างชาติต่างๆต่างด้าวต่างๆนะครับ
ตอนที่มีข่าวครั้งแรกเนี่ยก็คือมีเจ้าของแพร่กุ้งที่สมุทรสาครนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ย
ป่วยเป็นรายแรกโควิดสิบเก้าแล้วก็ไล่ต่อเนื่องกันมานะครับ
ล่าสุดครับจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งคนนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ด่านสุรกากรผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปี
และเป็นน้องสาวของเจ้าของแพร่กุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครที่อายุหกสิบเจ็ดปีที่พบป่วยเป็นคนแรก นะฮะ
ที่ตลาดกลางกุ้งนะครับสำหรับไทม์ไลน์ของผู้หญิงคนนี้นะครับที่พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
วันที่สิบถึงสิบสามธันวาคมเธอพักอยู่ที่คอนโดย่านรามคำแหงกรุงเทพ
ธันวาคมไปเยี่ยมแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่สมุทรสาครนะฮะ
ซึ่งก็คือแม่ของหญิงวัยหกสิบเจ็ดที่เป็นผู้ป่วยคนแรกนั่นแหละนะครับ
แล้วก็มีการสัมผัสใกล้ชิดกับแม่แล้วเดินทางกลับมาที่ประจวบคิริขัน
เพราะว่าทำงานอยู่ที่ด่านสุรกากรประจวบคิริขัน สิบสี่ธันวาคมก็ไปทำงาน
โมงถึงเที่ยงไปประชุมกับหน่วยงานและผู้ประกอบการสิบห้าคน
โมงเย็นถึงสามทุ่ม ไปกินข้าวกับผู้ร่วมงานสองคนแล้วก็เพื่อนสนิทหนึ่งคน
ธันวาคมมาทำงานที่ด่านสุรกากรตอนเย็น ไปทานข้าวกับเพื่อนร่วมงานสองคนและเพื่อนสนิทหนึ่งคน
เพื่อนร่วมงานหนึ่งคนและเพื่อนสนิทหนึ่งคนสิบแปดธันวาคม ทางครอบครัวโทรมาแจ้งว่าในครอบครัวเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะ ตอนเที่ยงก็เดินทางกลับคอนโดที่
มากับเพื่อนสนิทมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว ทีนี้ สิบเก้า ธันวาคมเธอเริ่มป่วยฮะมีอาการไอมีน้ำมูกก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลวชิระกรุงเทพ ยี่สิบ
ธันวาคมเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งส่งตรวจที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล แล้วก็พบว่าติดเชื้อนะฮะผลออกมาคือยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ วชิระพยาบาลที่กรุงเทพ ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับบอกว่าหลังจากรู้ผลว่ามีเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรติดเชื้อนะครับ ค่ะ
บิ๊กคลินนิ่งที่โรงเรียนไปแล้วด้วยนะฮะ ผู้ป่วยรายล่าสุดที่อยู่ ทำงานอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าไปป่วยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ ทั้งส่วนทุกส่วนตั้งแต่หนึ่งสถานที่ทำงานเขาที่ไปประชุม
ที่ด่านเชียงคอนร้านอาหารสามร้านที่ห้างแมคโคร แล้วเราจะกำกับติดตามในระหว่างที่เขาดำเนินการทุกครั้ง แล้วก็ตามจนครบ สิบสี่ วันในทุกรายนะครับแล้วก็
เพิ่มเติมตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในเรื่องพนักงานเสิร์ฟ นะครับ แล้วก็พนักงานเก็บเงินเพื่อให้ทุกอย่างครอบคลุม
และไม่มีอะไรเล็ดลอดออกไปขอยืนยันครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเนื่องด้วยตลาดกลางกุ้ง

สำหรับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในห่วงเวลานี้
คนก็เลยกังวลเรื่องของการไปซื้อกุ้งไปซื้ออาหารทะเลกิน
คนไม่กล้าซื้อไม่กล้ากินเลยนะคุณภาคภูมิตอนนี้
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดอื่นที่เขายังขายของกันอยู่

เพราะมันไม่ใช่ว่าอาหารทะเลหรือว่ากุ้งที่มาจากทะเลอะไรยังไงนะฮะ
มันเป็นกุ้งเลี้ยงด้วยที่มาซื้อขายส่งกัน
แล้วก็มารับกันที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ตลาดอื่นเลยต้องบอกว่ากุ้งนี้ไม่ได้มาจากสมุทรสาครนะ
ไม่ได้มาจากมหาชัยนะซื้อได้กินได้นะลักษณะแบบนี้

คือกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยเขายืนยันว่าเป็นกุ้งเลี้ยง

ทีนี้ค่ะตลาดสี่มุมเมืองออกประกาศ
ห้ามขายอาหารทะเลและกุ้งทุกประเภทในพื้นที่ตลาดสี่มุมเมือง
แต่ยังสามารถขายปลาหอยปูน้ำจืดได้
แผงค้ารับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศทำงาน
ห้ามแรงงานแผงค้าต่างด้าวออกนอกประเทศโดยเด็ดขาด
ส่วนบุคคลจากจังหวัดสมุทรสาครห้ามเข้าตลาดนะคะ
แก่แรงงานต่างด้าวผู้ค้าอาหารทะเลผู้ค้าตลาดสด
ผู้ที่ไปตลาดกลางกุ้งยกเว้นเรื่องของผู้ที่ค้าขายสินค้า
ประเภทผักผลไม้เข้าตลาดได้ตามปกติ
แต่ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ฝ่าฝืนถูกปรับหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ส่วนบุคคลที่จะเข้าตลาดก็ต้องมีการคัดกรอง
มีตรวจวัดอุณหภูมิเพิ่มจุดบริการเจลแอลกอฮอลรอบตลาด

ฝ่าฝืนถูกลงโทษตามมาตรการของตลาดนะคะ
ก็มีการกระทำความผิดในลักษณะที่ว่านำอาหารทะเลเข้าไปขายอยู่บ้าง
ถ้าผิดแบบนี้พักการค้าขายไปเลยเจ็ดวัน

ถ้ากลับมาทำผิดอีกเพิกถอนสัญญาแผงค้าไปเลยนะ
ตลาดนี้เขาแบบโอ้โหเข้มข้นเลยนะคะ

นะครับแม้ว่าทางแพทย์จะยืนยันว่าทานได้แต่ว่าต้องปรุงสุกนะ

พบว่าแผงขายหรือว่าร้านขายอาหารทะเลสดทุกแห่ง
ได้รับผลกระทบคล้ายกัน

คือตลาดเองคนก็เดินน้อยลงด้วยอาหารทะเลเองก็มาน้อยอยู่แล้ว
เจ้าของแผงเองต้องเอาป้ายมาติดหน้าร้านนะครับ
อาหารทะเลสดที่นี่นำมาจากที่อื่น
ไม่ใช่มหาชัยสมุทรสาครอะไรอย่างนี้ต้องติดนะภาพนี้
ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ก็ต้องติดป้ายว่าอาหารทะเลทั้งหมดมาจากเกาะลันตา

มาจากทางนู้นเลยนะฮะไม่ใช่มหาชัยสมุทรสาคร
ก็กลัวกลัวมันชินแล้วอะเนอะตั้งนานแล้วรู้ป้องกันมานานแต่ตอนนี้ยิ่งกลัวหนัก

มันมาไวลูกน้องเราไม่ได้ไปไหนเราอยู่ที่นี่
เราไม่ได้ไปไหนเลยให้เขาส่งมา
ไปรับที่สนามบินบ้างรับที่หมอชิดบ้าง

ส่วนประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนะครับ
วันนี้ก็เปิดใจกับเรานะครับ

แต่ก็เชื่อว่าอาหารทะเลเนี่ยถ้าเอาไปปรุงสุก
ก็ทานได้อะ ข่าวโควิดมีผลต่อการซื้อกุ้งของเราไหมคะ มีนะฮะแต่ว่าบางครั้งทางบ้านก็
ทานกันเราก็เห็นว่าเราทำสุกมันก็ไม่น่ากลัวมั่นใจในตลาดระดับหนึ่ง ค่ะ ตลาดที่ก็ผ่านการ
ตรวจสอบ นี่อาหารทะเลสดนะ นะอย่าว่าแต่อาหารทะเลสดเลยฮะแบบร้านอาหารเลยนะ
อาหารทะเลเผาซีฟู้ดนี่เขาก็มีผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นะท่านผู้ชมครับเราไปที่ร้าน
ณคลองวานย่านจตุจักรนะครับ
บอกว่าลูกค้าที่จองเอาไว้เนี่ยนะคือเขาจอง
ล่วงหน้ากันนานฮะอืมคือร้านไหนดังดังก็คนก็จองเยอะค่ะ
อย่างร้านนี้เนี่ยนะคลองวานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกค้าที่จองไว้ตั้งแต่ช่วงธันวาคมเนี่ยนะ
เนี่ยไปถึงมกราคมเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยต้นปีหน้าเนี่ย
ปรากฏว่าโทรมายกเลิกหมดเลยฮะ
ลูกค้าบอกกลัวฮะค่ะ
กลัวอาหารทะเลจากสมุทรสาครอะไรประมาณอย่างนี้
อย่างเมื่อวานนี้นะคะที่มีลูกค้า โทรเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาทาน
ว่าของทะเลเรามาจากไหนทำเป็นยังไงสุกไหมลูกแม่ครัวทำยังอะไรอย่างนี้
คือถามทุกขั้นตอนทุกอย่างแต่ที่ประเด็นคือเขาก็ถามว่ามาจากมหาชัยมาจากสมุทรสงครามหรือเปล่า
เราก็บอกไปว่าของเราเองเรามีเรือประมงอยู่ที่จังหวัดประจวบ
ของเราก็ไปเอามาจากบ้านค่ะลูกค้าก็เลยเข้ามาทาน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะบ่อกุ้งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลดอนคาอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี

ใหญ่เขาก็เลี้ยงกุ้งกันหลายหมื่นไร่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบางแพร
เป็นแหล่งเลี้ยงกุ้งมากที่สุดในประเทศไทยคุณภาคภูมิโอ้โหผู้เลี้ยงกุ้งบอกว่ากระทบหนักมากในเวลานี้นะคะ
คือช่วงปลายปีแบบนี้เขาก็คาดหวังเป็นช่วงเทศกาลไงโอ้โหแน่นอน
สังสรรค์กินเลี้ยงกันกุ้งราคาดีจะขายดีแต่เจอสถานการณ์แบบนี้แพกุ้งปิดส่งขายแพกุ้งก็ไม่ได้
ก็เนี่ยก็ต้องรอคนมารับไปขายตามร้านอาหารไม่ผ่านตลาดกลางกุ้งแต่ก็จะได้ราคาต่ำแต่ก็ต้องยอมขาย
กุ้งไว้ตายมันก็จะไม่ได้อะไรเลยใช่ต้องยอมขายราคาถูกก็ต้องยอม
ก็เลยฝากว่าตอนนี้ค่ะมาซื้อตรงหน้าเบาะได้เลยนะผู้บริโภคอะถ้าอยากกินกุ้งอะ เชื่อมั่นได้นะว่าปลอดภัยนะคะ เอางั้นเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ขอให้บริโภคอาหารที่ใช้กุ้งแต่ต้องปรุงสุก หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นกุ้งดิบอะค่ะ
ผู้ประกอบการกุ้งเองเขาก็บอกว่าก็เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสบายใจก็ให้ปรุงสุกเอาไว้ก่อนนะคะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะต้องได้ราคาแน่ๆเพราะว่าทุกคนจะมีวันหยุดจะซื้อของไปฝากบรรดาญาติทั้งหลาย
แล้วมาเกิดโควิดอย่างนี้เป็นไงแผลก็ปิด
กุ้งก็ส่งไม่ได้แล้วก็ค่าอาหารก็เป็นหนี้เขา สารพัดอะก็ออกไม่ได้แล้วกุ้งถ้ามันถึงเวลาออกปุ๊บไม่ได้เนี่ยมันโอกาสมันตายโอกาสเสี่ยงตายมันก็ ก็เยอะ
ถ้าตายแล้วไม่มีที่ส่งแล้วยิ่งกระทบหนักเลย
แพ้ก็ปิดแล้วน็อกดาวน์
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับว่า ก็มีผู้คนกังวลกันไม่น้อยในช่วงเวลานี้
ก็คือเรื่องการเคลื่อนย้ายการเดินทางของแรงงานต่างด้าว ไปในพื้นที่ต่าง
คือตอนนี้ที่เขาล็อกดาวน์แล้วก็ห้ามเข้าออกเนี่ยเพื่อตรวจสอบแล้วก็ตรวจเรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยคือที่สมุทรสาคร
นะตลาดกลางกุ้งแต่ตรงนี้ครับที่นี่คือชนบุรีนะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีหญิงสาวเนี่ยคาดว่าจะเป็นแรงงานชาวต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าเข้ามาแบบถูกหรือว่าผิดหรือว่าอะไรยังไง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขนะฮะ พบหญิงสาวอายุประมาณสิบเจ็ดปีอยู่ด้วยกันสามคนที่ห้องพักตรงนี้ ก็ไปสอบถามว่าเออมาจากไหนอะไรยังไงบอกว่ามาจากแม่สอดจังหวัดตากมาหางานทำไม่ได้หลบหนีเข้าเมืองนะแล้วก็ไม่ได้มาจากทางนู่นด้วยทาง สมุทรสาครนะฮะแล้วตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายอุณหภูมิก็ปกติไม่มี

ทำในพื้นที่เมืองชนบุรีนะครับก็พบว่าเข้ามาอย่างถูกต้องนะฮะตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก็ปกติดีอ้าวนี่ฮะบรรยากาศในช่วงเวลานี้นะครับ ไม่ ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราต้องให้กำลังใจกัน นะ แต่ก็ต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกด้วยเช่นกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องร่วมมือกันนะคะ ต้องผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะครับ